ที่อุดรธานีคือผัวเมียก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่
ปรากฏว่าฝั่งเมียเนี่ยพอดื่มเหล้าก็เมาไง
ฝ่ายผัวก็ไม่อนุญาตสิไม่ให้สิ
แล้วก็คว้ามีดมาจ้วงแทงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
โดยพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรอุดรธานี
ไปตรวจสอบเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเลยค่ะ

ชุมชนเก่าจานที่ตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ไปเจอร่างของนางสาวสมทวินมูลระมาดอายุห้าสิบห้าปี
ถูกนายรุ่งอรุณศรีชัยมูลอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นสามีใช้มีดปอกผลไม้จ้วงแทงกลางอกตัดคั่วหัวใจ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนนะคะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าผู้ตายกับนายรุ่งอรุณเนี่ย
อยู่กินกันฉันสามีภรรยามาประมาณสี่ปีแล้ว
และผู้ตายก็มีอาชีพเก็บของเก่าขาย

ส่วนนายรุ่งอรุณเป็นช่างเชื่อมเหล็ก
แล้วนายรุ่งอรุณก็มีอาการทางสมองจากอุบัติเหตุ
ก่อนจะเกิดเหตุมีดจ้วงแทงกันตายเนี่ยนะคะ
ทั้งผู้ตายแล้วก็สามีนั่งกินเหล้าขาวอยู่
อยู่กับเพื่อนธอมในบ้านอยู่กันสามคน
จนเหล้าขวดที่สามเนี่ยมันกำลังจะหมดละ ค่ะ
ผู้ตายก็บอกว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ

อยู่ที่ซอยประชาสันติสิบเจ็ด
ทีนี้พอขอสามีจะไป

ก็ทะเลาะกันค่ะมีปากเสียงกัน

ลุกลางอกตัดคั่วหัวใจนะคะ

เพื่อให้ช่วยเหลือพาเมียส่งโรงพยาบาล

ท้ายที่สุดก็ตัดสินใจยืนรอมอบตัว
เบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ควบคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ